คุณผู้ชมตั้งแต่น้ำท่วมอุบลแล้วก็ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย
เราได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชายที่ชื่อว่าบินบรรลือฤทธิ์สองครั้ง
ครั้งแรกเป็นเพราะว่าเจ็บใจที่เห็นชาวอุบลเดือดร้อน
แต่ทำไมรัฐบาลถึงล่าช้าไม่มาช่วยสักที
ครั้งที่สองค่ะได้เห็นอีกแล้วครั้งนี้เพราะซึ้งใจจาก
จากเด็กตัวเล็กคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมน้องอยู่ปห้า
ป่วยเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาว
แล้วเอาเงินเก็บจำนวนหนึ่งพันบาทมามอบให้กับคุณบินคุณดูนะ
คุณ มะเร็งเม็ดเลือดขาวก็คือลูคีเมียที่เราได้ยินได้ยินกัน

ชื่อว่าเด็กหญิงพรประพาเพ็งดีหรือว่าน้องโดนัท
เป็นนักเรียนชั้นปห้าโรงเรียนเขื่องนายเจริญราช
เดินทางมากับคุณย่านะคะเมื่อวานนี้
น้องโดนัทเนี่ยเอาเงินเก็บจำนวน หนึ่งพัน บาท
มามอบให้กับพี่บินก็คือคุณบินบรรลือฤทธิ์
เพื่อสมทบช่วยคนที่ประสบภัยน้ำท่วม
น้องโดนัทเนี่ยนะจริงแล้วน้องก็ป่วยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเออสบายดีแล้วก็ร่ำรวยมาจากไหนนะฮะ
น้องโดนัทป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว

น้องต้องรักษาด้วยการทำคีโมมาตลอด
จนกระทั่งตอนนี้น้องมีอายุสิบขวบแล้วนะคะ
น้องโดนัทบอกว่าตอนที่ทำคีโมนะ
เจ็บมากปวดมากทรมานมาก
แม้ต้องรักษาตัวแต่ก็อยากนำเงินเก็บมาช่วยค่ะ

คุณบินเนี่ยน้ำตาคลอเลยนะคะ

พ่อแม่ของน้องแยกทางกันตั้งแต่น้องเด็ก
แยกทางกันก็เลยทำให้น้องต้องอยู่กับคุณย่า
พี่บินเนี่ยฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เลยซึ้งใจมากน้ำตาคลอเลยนะคะ
สารน้องที่ต้องมาเผชิญกับโรครายนี้
แต่น้องยังมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะยิ้มสู้
แล้วน้ำใจอันบริสุทธิ์ของน้องที่อยากช่วยเหลือสังคมเนี่ย
บอกว่านับว่าเป็นเด็กที่มีจิตสำนึกในหัวใจดีมากๆพี่บินบอกว่าขอบคุณมากแล้วมีการกอดน้องโดนัทแบบนี้ค่ะโอ้ยคุณย่าร้องห่มร้องไห้นะ กอดน้องโดนัทมอบเงินส่วนตัวให้กับน้องคนนี้ สามหมื่น บาท
น้องให้มาพันหนึ่งพี่บินมอบให้กลับสามหมื่นนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยนะคะ

น้องตัวเล็กแค่นี้อายุยังเพิ่งจะสิบขวบใช่ไหมคะ ความคิดนี่

นะคะนี่ไงน้องถึงชื่อโดนัทโดนัททำไมถึงต้องมีรู
เพราะว่าตรงกลางรูเอาไว้เติมเต็มให้กับคนอื่นแบบนี้
คุณผู้ชมส่วนใครที่อยากจะช่วยเหลือน้องนะคะ
เลขที่บัญชีขึ้นให้อยู่หน้าจอแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า สอง สอง ศูนย์ สาม เก้า แปด นะคะ ชื่อนางชรัฐพันธ์ ชะออนเพ็งดี
เพื่อผู้เยาวชนเพื่อผู้เยาว์เด็กหญิงพรประพาเพ็งดีธนาคารออมสิน
คุณผู้ชมถ่ายรูปไว้แคปไว้ก็ได้จดไว้ก็ได้นี่ขึ้นให้อย่า
เอาลงนะฮะจะได้ช่วยน้องเขาหน่อยละกัน
ชื่อบัญชียาวหน่อยนะ คนแบบนี้แหละเท่
หมายชื่อน้องได้แหลมคมบาดใจผมเหลือเกิน
มีรูไว้ให้เติมเต็มให้กับคนอื่น

ยิ่งเห็นไปความเดือดร้อนของชาวบ้านที่น้ำท่วมแล้วมันก็ยิ่งแบบ

คนที่รวยให้เงินเป็นร้อยล้านกับคนที่ไม่มีให้สิบบาทเนี่ย ใช่
มันก็ต่างกันเพราะว่าเขาให้ทั้งหมดที่เขามี
กับคนที่ให้ในส่วนที่เขาเหลือ
มันมันมีความยิ่งใหญ่ที่แตกต่างกัน
แต่สุดท้ายแล้วคือการให้มันคือสิ่งที่ดีที่เพื่อนมนุษย์ควรปฏิบัติต่อกัน

คือตอนที่ผมไปที่บ้านหนองกินเพลใช่ไหม

แต่มันมีมันมีร้านขายปลาหมึกย่างอยู่ร้านเดียว คุณไปแย่งข้าวผู้ประสบภัยกินไหม
เป็นรถเข็นมาผมก็ไปซื้อกิน
แล้วมีคุณป้าท่านหนึ่งมาข้างบอกขอกินหน่อยได้ไหม
ขอกินชิ้นหนึ่งได้ไหมคือป้าเขาหิว

บอกว่าไม่เป็นไรป้าเดี๋ยวผมเหมาทั้งรถนี้
แล้วให้ชาวบ้านกินด้วยกันทั้งหมดทุกคนแล้วกัน
ทั้งเงินแค่พันเดียวมันทำให้เขาต่อชีวิตเขาได้แบบอีกไกลมากเลย
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะขอให้งวดหน้า